มีทุเรียนพันธองศิลาอายุกว่าร้อยปีเหมือนกันค่ะ
จะน่าทานแค่ไหนเอารีบไปสวนกันเลย

มันโตมาแล้วเนี่ยเป็นร้อยปี

จ้าไม่ใช่ทุเรียนเป็นร้อยปีแบบนั้นก็คือเละแล้วล่ะค่ะ

ไปดูกันหน่อยสวนทุเรียนแห่งนี้เป็นของคุณนัทธวุฒิสิทธิวิทยากุลนะคะ
อยู่ที่บ้านบ่อหินหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านแหลอำเภอธานโตค่ะ
ที่นี่นะมีต้นทุเรียนพันธุ์เมืองที่ชื่อว่าทองศิลา

เคยได้ยินนะทองศิลา
ลูกมันจะเล็กหน่อยนะน้ำจะถี่หน่อย
แต่พูดเลยว่ามันน่าสนใจมากตรงที่ว่าตอนนี้มันเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ

ใช่ แล้วตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วนะคะ เพื่อนบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวลูกค้าเนี่ยสั่งจองออนไลน์กันมาต่อเนื่อง
แล้วนี่ค่ะผ่าให้ดูเลย
คุณดูเนื้อเขาค่ะอวบอ้วนนี่แหวกออกมานี่เหลืองน่าทานจริง
คุณนัทธวุฒิบอกว่าทุเรียนพันธองศิลาเนี่ย
กำเนิดก็คือมาจากคุณปู่ของเขาเนี่ย

ก่อนจะมีการสร้างเขื่อนบางลาง
ก็อยู่มานานจนร้อยปีนี่แหละ

จะเป็นผลสีเขียวสดลูกเล็ก
เนื้อสีเหลืองทองรสชาติหอมหวาน
โอ้โห ไม่ต้องเคี้ยวเลยเหรอ?
ละลายละเลียดละเลียดนิดนึง
ผมชอบความละลายละเลียดของคุณ ใช่ไหม
มันบางทีไม่ต้องเคี้ยวไงเอาลิ้นดุลนิดนึงก็ได้แล้ว

ธีการเก็บเนี่ยนะเขาบอกว่าต้องรอให้มันสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วให้มันหล่นลงมาเอง

แล้วปีนี้นะคะมีผลผลิตมากถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูก

แล้วคุณดูค่ะเขากินอวดเราแบบนี้แล้วเราจะทำใจไหวไหมคะ

ถ้าจะกินอวดกันขนาดนี้สั่งเลยดีกว่าค่ะ

จะออกผลผลิตช่วงปลายมิถุนายนถึงกรกฎาคมขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า

แต่โดยธรรมชาติของพันธุ์นี้เขาบอกว่ามันต้องร่วงหล่นลงมามันก็น่าจะสุกพอดีไง

หล่นปุ๊บกินปั๊บอร่อยติดใจ
ความที่มันเป็นลูกทุเรียนที่ไม่ใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ทุเรียนป่า

ใช่ไหมที่มันแบบว่าเป็นทุเรียนแบบว่าสายพันธุ์หายาก

แต่ละที่น่าสนใจหมดเลยมีโอกาสลองลิ้มชิมรสดูค่ะ